สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ก็เหลืออีกไม่กี่วันจะถึงช่วงเทศกาลสงครานแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เรานำมาให้ท่านชมไม่ใช่เพื่อต้องการตอกย้ำความรุนแรงนะครับ
แต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการเตือนสติเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันในการใช้รถใช้ถนน
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะชายคนหนึ่งขี่บิ๊กไบค์เสียหลักล้ม พุ่งชนเกาะกลางถนน แล้วถลายไปกระแทกท้ายรถเก๋งที่จอดรอสัญญาณไฟอย่างจัง เสียชีวิตคาที่ อุบัต
ขณะเดียวกันมีรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งสามสี่ และรถมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวที่จอดอยู่ในช่องทางคู่ขนาน
ตำรวจสพบางบัวทองอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
และกล้องที่ติดอยู่ด้านหลังรถโดยสารประจำทาง
รวมถึงสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
เพื่อสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนคลิปนี้เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น
หลังรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนประสานงา

บนถนนสายฮอดอำเภอแม่เสรียง
ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
ส่งผลให้รถเก๋งพังเสียหายทั้งคัน

เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรชั่วคราว

ขณะขับรถบรรทุกเหล็กเพื่อไปส่งที่อำเภอแม่เสรียง

ที่เป็นทางโค้งและสภาพถนนเป็นสองเลนสวน
รถเก๋งขับสวนมาเสียหลักหลุดโค้ง

ทำให้ผู้ที่โดยสารมากับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บ ห้า คน
ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
อีกเหตุการณ์กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์

เร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้รถกระบะมาสด้าสี่ประตูสีขาว
ที่จอดอยู่ภายในซอยพ่อย่ามตะบนบ้านนาสวน

ซึ่งขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมง

ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน
เจ้าของรถที่อยู่ในการตื่นตกใจระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนน

ไม่นานก็มีไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

เปิดประตูรถวิ่งหนีตายออกมา

ปุ๊บเห็นกลิ่นไหม้ไฟลุก

ก็เลยเอาเด็กเอาออกมา แม้

และยังอยู่ระหว่างหาสาเหตุที่เกิดขึ้น

สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ทั้งหมด

ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านที่หลายคนคิดว่าไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เมื่อรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกันอย่างรุนแรง
กลางถนนสายปลายทับใหม่ในบ้านทุ่งคาทองตะบนดินแดงอำเภอลำทับจังหวัดกระบี
ทำให้นางอุบลทองแก้มนาคอายุ หกสิบสี่ ปี ศีรษะกระแทกพื้นถนนเสียชีวิต
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงของผู้ตายล้มอยู่
สภาพด้านหน้าเสียหายและมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำอีกคันล้มอยู่
คู่กรณีให้ข้อมูลกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถมาตามถนนสายปลายทับใหม่ขอนพอ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกรถได้เฉียวชนกับรถผู้ตาย
เจ้าหน้าที่คาดว่ารถทั้งสองคันอาจไม่ได้ชะลอหยุดก่อนที่จะถึงบริเวณแยกดังกล่าว
ประกอบกับสองข้างทางมีต้นไม้บดบังทัศนวิสัยจึงไม่ทันสังเกต
เฉียวชนกันจนเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น